คลิปทำเสน่ห์สุดเฉาท่องคาถาเอาประหลัดขิกวางหว่างขาของผู้หญิง
แล้วผู้หญิงเนี่ยโอ้โหคลางลั่นเลยตัวสั่นเลยนะครับ
หัวไว้แบบนี้อาจารย์ทำเสน่ห์ไทยดังไกลถึงสิงคโปร์จนลูกค้าหญิงคราง
คลิปพิธีทำเสน่ห์ของอาจารย์ต้อมน้อยซึ่งเป็นอาจารย์ทำเสน่ห์ชาวไทย
แต่ว่าไปทำเสน่ห์ที่สิงคโปร์ไปดูคลิปนี้กัน
ฟังเสียงแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะเขาว่ามีเพศสัมพันธ์อะไรกันหรือเปล่า
เป็นเสียงของผู้หญิงหลังจากที่โดนทำเสน่ห์นะครับ
ขณะที่โดนทำเสน่ห์นะครับไปฟังกันฮะ
โอ้โหคุณสืบสกุลคือก้มหน้าอยู่นี่คือต้องเงยขึ้นมาดูภาพเลยอะว่า
เสียงคลางลั่นเลยนะฮะ นี่แหละครับในคลิปนะฮะ
ก็จะเห็นชายหนุ่มซึ่งระบุว่าคืออาจารย์ต้อมน้อยเป็นผู้ทำพิธี
มีหญิงสาวสวมเสื้อยืดกางเกงขาสั้นสีดำนั่งพนมมืออยู่ด้านหน้า
ขิกขนาดใหญ่วางอยู่ที่หว่างขาของเธอ

พอเริ่มที่จะทำพิธี
ปรากฏว่าหญิงสาวมีอาการกรีดร้อง

แล้วก็ส่งเสียงร้องคลวนคลางตลอดการทำพิธีเลยนะครับ
โดยผู้โพสต์คลิประบุว่า
อาจารย์ทำพิธีศักยันต์เสริมมหาเสน่ห์
ดึงดูดเพศตรงข้ามและโชคลาภ
ให้มาที่เป็นภาษาจีนผมอ่านไม่ออกนะ
และเมื่อพบอาจารย์แล้ว
สามารถที่จะเจออาจารย์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบ ปี สองพัน
ถึงวันที่ สี่ เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันสิบแปด เลยนะฮะ
เราเปิดทุกวันแล้วก็ระบุเวลาไว้อย่างนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวตรวจสอบจึงพบว่าอาจารย์ต้อมน้อยเนี่ย
เป็นร่างฤษีเทวนาคา
มีสำนักอยู่ที่บ้านไผ่งามในจังหวัดกาลสิน
แต่จะไปเปิดสาขาพิเศษในประเทศสิงคโปร์และจีน
เพื่อไปหาลูกค้าที่นั่น

โดยมีชาวสิงคโปร์และชาวจีนเป็นลูกศิษย์ลูกหามากมายนะ
และนิยมมาทำพิธีกันจำนวนมาก
ผู้ชายนิยมมาให้อาจารย์ศักยันต์
มาให้ครอบครูด้วยหัวโขนต่าง
ส่วนผู้หญิงนิยมมาทำเสน่ห์ด้วยวิธีการแบบต่าง
ทั้งการศักยันต์ด้านหลังหรือว่าต้นขา

แต่ส่วนใหญ่ในการทำพิธีจะต้องมีเสียงกระดิ่งดังตลอด
และบางครั้งก็มีเสียงคลางของผู้หญิงแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เรื่องของร่างทรงเรื่องของการทำพิธีเนี่ย
ห่างหายไปนานในการนำเสนอข่าวเหมือนกันนะ
คราวนี้เป็นคลิปดังคลิปเฉาออกมาในโลกโซเชียลอีกแล้วนะฮะ
ก็ต้องตรวจสอบกันต่อด้วยนะคะ